ติดตามเรื่องนี้กันนะครับเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะฮะ
แล้วก็นี่ศึกดราม่าขายเสื้อผ้าทีมสต๊อกทีมหนึ่ง
กับทีมไลฟ์รับฮิ้วทีมหนึ่ง
ใช่ค่ะนี่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือมันกลายมาเป็นประเด็นมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมด้วยส่งข้อความมาบอกกันหน่อยละ กันค่ะคือทีมสต็อกเนี่ยที่เขาต้องเอาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนไปซื้อเสื้อผ้ามาเก็บไว้เนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้แม่ค้าทีมที่มีการมาไลฟ์แล้วก็รับคิวที่หน้าร้านเนี่ย อะฮะครับ อือฮึ
ทำให้ตลาดเสื้อผ้าเนี่ยมันพัง ใช่ค่ะ คิดดูว่าคุณไปซื้อในราคาที่มันเป็นราคาส่งแล้วก็บวกกำไรอีกตัวละ สิบ บาท มันปั่นป่วนไปหมด ครับ
แล้วอย่างนี้คนที่เขาซื้อมาสต๊อกไว้จะทำยังไง แต่ทีมไลฟ์ก็บอกว่านี่ก็เป็นเทคนิคการตลาด
ในรูปแบบออนไลน์เพราะตอนนี้มันขายแบบว่าขายส่งขายตรงไม่ได้แล้วก็ต้องออนไลน์แบบนี้ ใช่
มันเลยกลายเป็นประเด็นนะว่าแต่ละทีมเนี่ยเขามีเหตุมีผลของเขา ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปฟังแม่ค้าทีมสต็อกเขามีการพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ ครับ
ซึ่งตอนนี้ตลาดเสื้อผ้ามันพังมากตั้งแต่สองปีที่แล้วที่เริ่มมีโควิดเข้ามา คือมันจะมีคนที่ไปไลฟ์หน้าร้านขายส่ง
แล้วก็บวกคิดคิดบวกคือแบบไร้ราคาส่งเลยอะเท่ากับเราคนที่ถือเงินสามสี่หมื่นแต่ละครั้งเพื่อไปสต็อกมา
ไว้ขายเรามีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายมีทุกอย่าง ตอนนี้มันพังมาก
ทำไปเพื่ออะไร แล้วร้านส่งก็
ทำไมถึงไม่คิดว่าคนที่สต็อกกับคนที่มายืนไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้ลงทุนอะไรอะ แค่ลงทุนอาจจะแค่เดินทางนู่นนี่นั่นกับค่าเน็ต

ตลาดมันพังมาก ใครที่คิดจะเริ่มตลาดออนไลน์ตอนนี้หยุดนะคะ
เนี่ย อืมนี่แหละค่ะ พอมีการออกมาพูดแบบนี้แล้วก็บอกว่าตลาดเสื้อผ้าเนี่ยมันพังมาก
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าตอนนี้การที่แม่ค้าเขาไปไลฟ์เขาไปรับฮิ้ว
เขาไม่ได้ต้องลงทุนอะไรเลยไม่ได้ต้องเอาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนมากอง
เพียงแค่คุณเนี่ยเสียค่ารถไปถึงที่ประตูน้ำแล้วก็มีเน็ตเอามือถือนั่นแหละไลฟ์ที่หน้าร้าน
แล้วทีนี้ คนเข้า มาดูอะคุณ สมมุติว่าเขาต้องการ ซื้อ ราคาส่ ง สามสี่คนคือมันก็สามารถซื้อได้ลูกค้า สามารถซื้อไ
มันต้องซื้อแบบเดียวกันสามตัวใช่ไหมคนที่เขามาดูไลฟ์
เขาก็สั่งอยู่แล้วก็บวกราคาไปตัวละสิบบาทตัวละสิบบาทแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะ ใช่
ไปเดินประตูน้ำเขาก็มีร้านขายส่งขายปลีกของเขานะ
ตั้งเป็นหน้าร้านอยู่นะครับ ส่วนผู้หญิงคนนี้เป็นตัวแทนของทีมสต็อก ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องเอาเงินไปลงทุนนะสามหมื่นห้าหมื่นแสนนึงเนี่ย
ไปซื้อเสื้อผ้าจากร้านจากหน้าร้านนี่แหละมาเก็บเป็นสต๊อกไว้
แล้วก็ขายอีกทีหนึ่ง ส่วน ทีมไลฟ์ก็ คือไม่ต้องส ต็อกเลย แล้ว ก็ คิด คิดบวกคือแบบ อืม
ไม่ต้องเอาเงินลงทุนเลยไม่ต้องไปซื้อหน้าร้านเลย
แต่ว่ามาเดินหน้าร้านแบบนี้แล้วก็ไลฟ์เลยบอกว่าตอนนี้มีเสื้อผ้าชุดนี้รุ่นนี้รุ่นใหม่เสื้อตัวใหม่แบบนี้ดาราใส่แบบนี้
ใครจะซื้อก็เอฟมาเลยเขาเรียกเอฟใช่ไหม
แล้วคนก็เอฟกันไปด้วยนะว่าบวกกันตัวละสิบบาทตัวละสิบบาท
หลังจากนั้นเนี่ยแม่ค้าทีมไลฟ์เขาก็มีหน้าที่ซื้อแล้วก็เอามาส่งให้เลย
คือไม่ต้องสต๊อกเลยมาเดินแบบนี้เลย
ทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าตลาดมันจะพัง

ใช่ค่ะส่วนนี้ค่ะหันหลังที่เดินเดินอยู่เนี่ย
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าว ของเราไม่ได้อยู่ทีมไหน ทำไปเพื่ออะไร
แต่ต้องการที่จะไปดูไปสำรวจหน่อยซิ
ที่ตลาดเสื้อผ้าประตูน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นี่คุณสิริวัลบอกเลยนะว่าตอนนี้ตามร้าน
ค้าส่งค้าปลีกต่างนี่เขาติดป้ายหน้าร้านเลย
ว่าร้านไม่อนุญาตให้ไลฟ์สด
แปลว่าอะไรแม่ค้าทีมไลฟ์จะมาถือมือถือ
แล้วก็ยืนไลฟ์ซื้อของในร้านไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วไปถามไงถามว่าอ้าวทำไมเจ้าของร้าน
ถึงติดป้ายไม่อนุญาตให้ไลฟ์แบบนี้

ใช่ค่ะทางฝั่งร้านเนี่ยเขาบอกว่าก็มีแม่ค้าน่ะมาโวยวาย

ว่าเนี่ยเวลาคุณทำแบบนี้แม่ค้าสต๊อกเขาได้รับผลกระทบ
ร้านก็เลยติดป้ายว่าห้ามไลฟ์ทุกกรณี
ส่วนแม่ค้าที่เขามาเดินซื้อเสื้อผ้า

เขาบอกว่าโอ้โหกว่าจะเข้ากลุ่มไลน์ร้านได้เนี่ยนะ
จริงมันจะต้องมีการเปิดบินขั้นต่ำ

ใช่ค่ะคือเปิดบินซื้อเสื้อผ้าก่อน
หลังจากนั้นคุณถึงจะเข้ามาในกลุ่มได้

เขามีแบบอะไรบ้างให้คุณได้เลือกซื้อ
แต่สำหรับคนที่อยู่ดีมาเดินไลฟ์เลย
ไม่ต้องเปิดบินไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
อยากให้เห็นใจแม่ค้าฝั่งเราบ้าง

ห้ามไลฟ์สดนะครับก็ชี้ป้ายให้เขาดูอะไรประมาณนี้ก็มีลูกค้าเขามาบอกหลายคนแล้วครับว่า
ก็บ่อยไหมนานทีแต่ว่าตอนนี้ไม่ให้ไลน์นะคะ
พอดีทางร้านเราแบบมีลูกค้าไลฟ์ประจำแล้วนะคะ

ค่ะ ค่ะ มีลูกค้ารายประจำ

คือรับแค่ตัวอย่างแล้วก็ส่งสต๊อกให้เขา
ก็ไม่ได้มาหน้าร้าน ค่ะเรา

ใช่อันนั้นคือไม่ให้ไลค์แล้วค่ะ
นี่แหละฮะจากกรณีทีมสต๊อกเขาร้องเรียนไป
ทีม ทางฝั่ง ร้าน เขาก็ต้องมี ข้อ ห้าม สำหรับการไลฟ์แล้ว พอดีทางร้าน เราแบบ มี พระ ไลฟ์ประจำนะ ฮัลโหล
มาดูทีมไลฟ์กันบ้างดีกว่า
ไลฟ์เขาก็บอกเขามีเหตุมีผลเหมือนกัน
นะครับ เพราะว่าตอนที่นักข่าวของเราเนี่ยนะเดินทำข่าวอยู่ก็เจอ
แม่ค้าที่เขามาไลฟ์เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะเปิดไลฟ์ไปสองรอบ

ก็จะมาดูตามหน้าร้านเออตัวนี้นะคะตัวนี้ดาราใส่นี่
มีรูปดาราใส่อยู่ใครเอาไหมคะ

แต่พอผู้หญิงคนนี้เขามาไลฟ์
แล้วเห็นสายตาของแม่ค้าแต่ละคนเขามองแปลกเนี่ย

แล้วเธอบอกว่าในฐานะที่เธออยู่ทีมแม่ค้าไลฟ์เนี่ยนะ

ว่าที่เธอเนี่ยผันตัวมาเดินไลฟ์เนี่ย
เธอก็ผ่านจุดที่เคยสต๊อกสินค้า

แล้วเนี่ยเป็นการปรับรูปแบบการขายของอยากให้ เข้าใจกันบ้าง อือฮึ

มีสต๊อกก็คือมีของตัวเองด้วย
แต่ไม่ได้ว่าแบบมาไลฟ์หน้าร้านอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ทำด้วยค่ะพี่เพราะว่าเอาจริงคือที่บ้านอะมันขายยากกว่าแล้ว
ต้องออกมาปรับตัวเพื่อมาทำแบบนี้
ที่ออกข่าวไปที่จริงมันไม่ได้เป็นแบบอย่างนั้นทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์

แบบว่าที่บอกว่าบวกห้าบาทสิบบาทมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แต่ถ้าร้านไหนร้านไหนเขาไม่ให้ไลค์เราก็ไม่เข้าอยู่แล้วค่ะ
เราก็เคารพสิทธิของเขาอยู่แล้วอะค่ะ
แต่ว่าที่รู้สึกไม่ดีคือสายตาคนมากกว่า
บางทีมองแล้วแบบเหยียดหยามอะไรอย่างนี้

บางทีเมื่อวานเจอยืนกอดอกแล้วทำตาขวางใส่
คือแบบงงอะอะไรวะ

ตอนที่คุณสิริวัลสำรวจที่ตลาดที่ประตูน้ำ
ก็ยังมีแม่ค้ากลุ่มที่เขาถือมือถือมาแล้วก็มาไลฟ์เสื้อผ้ากันอยู่เนี่ย
แต่ร้านที่เขาจะเลือกเข้าไปเนี่ยนะ
เข้าไปไลฟ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านประจำที่เคยไปไลฟ์อยู่แล้ว

ใช่ค่ะแต่ว่าบางร้านที่เขาติดป้ายว่าห้ามไลฟ์เนี่ย
ส่วนใหญ่ร้านแบบนั้นจะเป็นลักษณะที่
ร้านขายส่งให้กับกลุ่มแม่ค้าประจำ
หรือว่าเน้นเฉพาะขายส่งเท่านั้นเลย
คือมันก็จะค่อนข้างแยกกันแบบชัดเจนเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้ในฐานะที่มุมมองผู้บริโภค
นี่ไงถึงอยากฟังความคิดเห็นคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นทีมสต๊อกทีมไลฟ์คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็จะบอกว่าเราในฐานะลูกค้าไม่ได้รู้สึกอะไร
ก็รู้สึกว่าทั้งทุกฝ่ายทำหน้าที่คือขายของด้วยความสุจริต
ก็อุดหนุนทั้งสองฝ่ายก็มีเหมือนกัน

แต่ทีนี้เมื่อวานนะคุณบุ้งใบหยกนะคุณนะ
ซึ่งเป็นทายาทเจ้าของตึกใบหยก
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลพื้นที่ให้เช่าตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ
ออกมาบอกแบบนี้บอกว่ากรณีของทางร้านนั้นนะฮะ
จะอนุญาตให้มีการไลฟ์หรือไม่ไลฟ์
ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณหรือว่าการพิจารณาของทางร้าน
ตอนนี้มีร้านที่ห้ามไลฟ์มีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ของจำนวนผู้เช่าของทางตลาดเสื้อผ้า
แล้วก็ทางใบหยกเองก็สรุปง่ายแบบนี้นะครับ
บอกว่า วิธีการค้าการขายมันมีหลากหลาย
ทางใบหยกทางบริษัทเองสนับสนุนทุกวิธีการขาย
แก่ผู้เช่าทุกเจ้าเพื่อจะได้รับยอดขายที่สูงสุด
ทางบริษัทจึงจัดพื้นที่ต้อนรับสำหรับลูกค้าทุกกลุ่ม
การทำการไลฟ์สดจะต้องได้รับคำอนุญาต
จากเจ้าของร้านแต่ละร้านจ้า
นี่คุณบุ้งใบหยกออกมาโพสต์ไว้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่เนี่ยคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาดิฉันเข้าไปอ่านนะ
บางคนก็บอกว่าอ้าวแล้วแม่ค้าที่เขาไปไลฟ์
เขาก็หาลูกค้าให้ไม่ดีเหรอ

บางคนก็บอกว่าอันนี้พูดในมุมลูกค้า
ที่ไหนถูกกว่าเราก็ซื้อที่นั่นจบอย่างนี้

กลายเป็นประเด็นใหญ่ออกมา สองสาม วันนี้เลยนะ